อุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะที่ปฐุมธานีที่เป็นรถหรู
คนขับปอเช่ไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์
จนทำให้ผู้หญิงที่ขี่มาเสียชีวิตแล้วก็ตัวแฟนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เบื้องต้นทางหนุ่มปอเช่ที่ขับรถแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเดินทาง
พบกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บแล้ว
ยอมรับทุกอย่างเขาบอกว่าเขาไม่ได้เมา
แต่ว่ามันเกิดจากการประมาทของเขาเองนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะครอบครัวนางสาวอันทิกาทูลไทยสงฆ์นิมนต์พระสงฆ์
มาประกอบทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
บริเวณถนนรพชตำบลหลักหกอำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะ
จากนั้นไปที่สพปากคลองรังสิต
เจรจากับคู่กรณีก็คือนายธีรเทพดุรงศักดิ์วัย ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถปอเช่ที่พุ่งชนนางสาวอันทิกาเนี่ยค่ะ
เบื้องต้นมอบเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพไปหนึ่งแสนบาท
ค่ารักษาพยาบาลนายวริสศรีลาชัยมณีกุล
คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งแสนบาท
แล้วก็พร้อมจะจ่ายค่าสินใหม่ให้คนเจ็บเพิ่มเติมด้วยนะคะ
นายธิรเทพบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาประมาทเองไม่ได้ดื่มไม่ได้ขับเร็ว
เขาขับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ว่าถนนที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นพื้นต่างระดับ
ก็เลยเสียหลักแล้วก็ไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์เข้า

หรือว่าไปที่อื่นตามที่ก่อนหน้านี้มีข่าวนำเสนอออกมา
จะเป็นโค้งพร้อมกันครับ คือมันชนกันตรงระหว่างเส้นกลาง พี่มีการดื่มเหล้าหรืออะไรจริงไหมคะพี่มีเขาบอกว่าเหมือนแบบชาวบ้านได้กลิ่นแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่มีเนาะ เปล่าครับ ที่บอกว่ามีการเรียกเพื่อนมานี่เรียกมารับตัวเราไปไหนคะ เปล่าครับเป็นรุ่นน้องก็เรียกมาอยู่ด้วยเฉย

ส่วนพ่อแม่ของนายวริสผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ลูกชายพ้นขีดอันตรายแล้ว
เบื้องต้นต้องตัดขาขวาท่อนล่างค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรักษาอาการบาดเจ็บอื่น

ขอให้ปล่อยเป็นเรื่องของคดีความก็แล้วกัน
ส่วนนายธนกฤษธัญธนพัฒน์
พ่อของนางสาวอันทิกาที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าได้เจรจาค่าเสียหายกับนายธิรเทพแล้ว
รวมเป็นเงิน สิบสองล้านเก้าแสนหกหมื่นบาท
นายธิรเทพก็ยินยอมที่จะชดใช้ให้ภายในสองเดือนค่ะ
เมืองต้นตำรวจสพปากคลองรังสิตก็แจ้งข้อหา
นาย ธีรเทพนะคะคนขับปอเช่
ข้อหาขับรถประมาทเฉียวชนทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย